คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้นะคะที่อุดรธานีมีเรื่องที่น่าตกอกตกใจเกิดขึ้น
หกด่านตรวจของทางตำรวจจราจรคือมีการตั้งด่านตรวจวัดเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์
คือแหกด่านไปเลยแล้วหนีไปเลยคือเจ้าหน้าที่ขับรถไล่ไล่ตามนะ
พอจวนตัวปุ๊บคนขับที่เป็นผู้ชายนะคะมีผู้หญิงนั่งข้าง
คนขับลงจากรถแล้วใช้ปืนเก้ามอมอยิงใส่รถของตำรวจสิบสองนัด
แล้วก็ไปชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหนีไปสุดท้ายคือไม่ต้องสืบ
มันก็ต้องมีความผิดอยู่แล้วเนอะไม่งั้นก็คงไม่จำเป็นต้องหนี
ยาบ้าในรถไง มียาเสพติดในรถไงก็เลยต้องหนีดูสภาพรถตำรวจสิคะ มียาเสพติด

หลังเกิดเรื่องเนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี

ก็เลยไปตรวจสอบรถของตำรวจนะคะเป็นรถกระบะสายตรวจของสภ.เมืองอุดรธานี
ถูกยิงเข้าไป คนร้ายที่ขับฮอนด้าแจ๊สสีขาวทะเบียนหนึ่งกไก่ ครับ
สรศรีเจ็ดเก้าสามหนึ่งกรุงเทพอะค่ะเขาแหกด่านแล้วก็ยิงใส่
แล้วก็ไล่ล่ากันเนี่ยนะคะ ระยะทางประมาณสี่กิโลได้
แล้วรถฮอนด้าแจ๊สเนี่ย หนีไปถึงจุดที่มันเป็นทางข้ามทางรถไฟอะค่ะ
มีเครื่องกั้นอยู่หนีต่อไม่ได้แล้วจวนตัวแล้ว
ลงจากรถยิงใส่รถตำรวจเลยรถตำรวจคือพลุนไปทั้งคันนะคะ
แล้วก็รถของตำรวจเนี่ยค่ะไปตรวจดูร่องรอยเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจดูมีร่องรอยถูกยิงเข้าไปเก้าจุด
ก็คือกระจกฝั่งคนขับ ฝากระโปรงรถ กระจกหน้ารถ ไฟหน้ารถ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุเก้าปลอกนะคะ
ไปต่อไม่ได้ต่อไม่ได้ปุ๊บมันก็เปิดประตู
เปิดประตูมาแล้วก็ ใส่ เปิดประตูไว้ ครับผมครับเปิดประตูไว้สองครั้ง มาสองคน
มีร่องลักษณะกระสุนอยู่ที่ยิงเข้าไปที่ตัวรถ ยิงเข้าไปที่ตัวตัว
คนคนขับ เจอยาบ้าตรงไหนครับ อะแหกแหกหน่อยแหกแหกอาวุธปืนอะเนี่ย
นี่เจออาวุธปืน เจออาวุธปืน ยาบ้าอยู่เนี่ยเหรอเจอ
ปืน มีอุปกรณ์การเสพด้วย ยังไม่ได้ มี
กรณ์การเสพเนี่ย อันนี้ไอใช่ไหมครับ อุปกรณ์การเสพครับ
นี่ไงคะมียาเสพติดและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอยู่ในรถ
นี่คือสาเหตุที่ขับหนีแบบโอ้โหแล้วถึงขั้นยิงใส่รถตำรวจ
ดาบตำรวจรุ่งเพชรสุดสนผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองอุดรธานี
ก็คือตำรวจที่ขับรถไล่ล่ารถของคนร้ายอะนะคะครับ
เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตำรวจจราจรตั้งจุดตรวจ
ก่อนถึงทางลอดอุโมงถนนอุดรหนองคายขาเข้า
ปรากฏว่ารถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวคือขับชนกรวยที่ตั้งอยู่
แล้วแหกด่านแล้วหนีไปเลย ดาบตำรวจรุ่งเพชรบอกว่าก็ขับรถราโล่ไล่ตามไป
เข้าไปในตัวเมืองอุดรธานีแล้ววนอยู่สองสามรอบนะคะ
รถที่หนีเนี่ยผู้ชายขับผู้หญิงนั่งข้าง
ดาบตำรวจรุ่งเพชรบอกว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถไล่ตาม
เพราะคิดว่าโอ้โหถ้าหนีขนาดนี้ในรถมันต้องมีอะไรผิดกฎหมาย
แล้วก็คาดว่าอาจจะมีปืนด้วยอะแล้วมีจริงแต่คนร้ายคงไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง
ขับเข้าไปในซอยที่มันโอ้โหจนมุมอะค่ะคุณผู้ชมเป็นทางข้ามทางรถไฟแล้วก็มีไม้กั้นมีเครื่องกั้นอะนะ
เปิดประตูรถลงมาเอาปืนยิงใส่รถตำรวจเลยนะคะ นี่ค่ะคือดาบตำรวจรุ่งเพชรบอกว่าดูเหมือนตั้งใจจะแบบ ครับ
ฆ่าตำรวจให้ตายด้วยซ้ำละมั้งกระหน่ำยิงใส่ขนาดนั้นอะ ก็เลยบอกน้องที่มาด้วยปรับเบาะรถเอนลงแล้วหมอบ
คือไม่สามารถยิงตอบโต้คนร้ายได้นะคะจังหวะนั้น ตอนนั้นเนี่ยดาบตำรวจรุ่งเพชรบอกว่านึกในใจว่าโอ้ยจะโดนกระสุนคนร้ายไหมเนี่ย
เพราะว่าลองนับนับดูคนร้ายยิงไปใส่รถตำรวจเนี่ยสิบสองนัดนะ แต่รอดมาได้ดาบตำรวจรุ่งเพชรคือ
ถามว่าโอ้โหรอดมาได้เพราะอะไรเนี่ย

มุมหนึ่งก็ต้องขอพูดถึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
กล็อกเก็ตหลวงตามหาบัวที่เคารพนับถือ
เชื่อว่าบารมีของท่านช่วยชีวิต
อาจจะคิดว่าอาจจะข้ามไปฝั่งโน้นได้

ก็เลยเปิดประตูประตูออกมาเลย
จากวิถีกระสุนที่เขาเนี่ยเขาจงใจที่จะเจาะตรงเนี้ย
ยิง ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับ กะกะกะว่า
ฆ่าฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจฆ่าให้ตายเลย

มีสิ่งผิดกฎหมายก็คือมียาเสพติดนะคะมีปืนด้วยนะคะ
มีปืนเป็นปืนสั้นจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนห้านัดอยู่ในกระเป๋าสีดำ
แล้วก็มียาบ้าตั้งสองร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชม
มีอุปกรณ์ในการเสพยาไอซ์ด้วยนะคะ
ด้านหลังรถมีชุดแต่งอาวุธปืนสั้นเก้ามอมอ
มีลำกล้องมีปืนบีบีกันสั้นหนึ่งกระบอก
มีมีดหนึ่งเล่มมีโทรศัพท์มือถือตั้งห้าเครื่อง

นี่คือสิ่งที่เจอในรถของคนร้ายนะคะ

คนขับคือผู้ชายคนนั่งข้างคือผู้หญิงครับ
ผู้ชายที่ว่านี้คือนายพนาไพรจันทรเสนาหรือนายโจ้ค่ะ

คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยนางสาววรรณญาพาเทียมหรือตุ่น
อายุสามสิบห้าภูมิลำเนาเป็นชาวอุดรธานี
หลังจากก่อเหตุเสร็จตัวฝ่ายหญิงอะค่ะ
เขาก็วิ่งหนีไปทางบ้านเรือนประชาชน
แถวฝั่งตรงกันข้ามตรงนี้นะคะ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดนี่นะ เขาใส่เสื้อสีแดงนี่นะคะ
ส่วนฝ่ายชายในโจ้เนี่ยค่ะคนขับรถแจ๊สสีขาวอะนะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินวิ่งตามหลังมา
ผู้หญิงวิ่งมาก่อนนี่นะคะเสื้อสีแดงแบบนี้

แต่ในโจ้เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าถือปืนด้วยนะครับ
ถือปืนอยู่ที่มือขวานี่นะคะนี่นะคะเสื้อน้ำเงินนี่ค่ะ
มีกระเป๋าสะพายด้วยวิ่งหนีไปเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้
พอวิ่งหนีไปแล้วพ้นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นห่างกันแค่สองร้อยเมตรแล้วก็หนีไป
ผมสตาร์ทรถอยู่ว่าเปิดหน้าบ้านอยู่ครับ
กำลังจะเปิดหน้าบ้านเขาก็วิ่งถือปืนมาเอารถไปเลยครับ
ตอนนั้นเขาบอกอะไรเราไหมตอนที่เขาเอาไป
บอกพูดว่าพี่ผมยืมรถหน่อยมันก็ไปเลยครับ
ไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ครับไม่ครับเออ
ตอนนั้นเขามากับใครตอนนั้นพี่
ตอนที่เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาคนเดียวครับแต่ผู้หญิงวิ่งมาก่อน
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขารู้จักกันไหมนะครับ
คือนัดแรกที่เห็นเขากำลังยิงมา
ผมคิดว่าคนขับมันน่าจะไม่รอด
ใช่ครับเพราะว่าปลายกระบอกปืนมันหันเข้าทางคนขับพอดี

ตัวเองก็ต้องวิ่งหาที่หลบ
บนบ้านเหมือนกัน
วันนี้นะคะผู้กำกับสพเมืองอุดรธานี
พันธุ์ตำรวจเอกอารีสินทุราก็ประชุมร่วมกับชุดสืบสวน

ชายหญิงคู่นี้นะคะนายพนาไพรหรือนายโจ้อายุ๓
นางสาววรรณญาหรือตุ่นอายุสามสิบ

หลังจากที่นายพนาไพรหรือนายโจ้
ออกมาจากเรือนจำจังหวัดอุดรธานี

ทะเบียนจริงของรถคันนี้คือกไก่จจานหกหนึ่งสามสองหนองคายค่ะ

ใช่ค่ะนี่คือทะเบียนจริงของเขา
ครอบครองเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไล่ตรวจสอบให้หมดนะคะ
ก็จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งคู่นะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนและยิงปืนในที่สาธารณะ

เก้า มมตกอยู่ห่างจากรถจักรยานยนต์ไปนิดเดียว
ล้มตะแคงอยู่แบบนี้นี่คือแมกกาซีน
นี่ค่ะ แล้วทีนี้นะคะทางตำรวจบอกว่าก็ต้อง ตรวจสอบผู้กองนี่แม็กอะไร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
รถจักรยานยนต์คันนี้ เป็นรถ ที่คนร้ายชิงไปจากชาวบ้าน
คันเดียวกันเลยอืมคันเดียวกันเลยนี่นะคะ
เจ้าของรถก็มาตรวจสอบและยืนยันว่าใช่รถผมจริงจริงครับ
ส่วนแมกกาซีนกระสุนปืนเก้ามอมอที่ตกอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์คันนี้
มีลูกกระสุนปืนอยู่ข้างในจำนวนนึงด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็น่าจะเป็นของคนร้ายนั่นแหละทำตกเอาไว้คงจะรีบหนีต่อ
คาดว่าน่าจะมีคนมารับแล้วหนีต่อออกจากอุดรธานีไปแล้วด้วย
ตำรวจก็เลยฝากบอกพี่น้องประชาชนว่าใครมีเบาะแสให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ตามภาพในกล้องวงจรปิดคือวิ่งหนีถือปืนอะ
โอ้โห คือยิงตำรวจแบบกะเอาตายเลย